อีกงานหนึ่งนะคะอีกจ๊อปหนึ่งที่หลายคนโอ้โหช่วงนี้อย่างที่ทราบนะคะก็หยุดอยู่กับบ้านเนาะ
ร้านทำผมคุณผู้ชมนะคะก็ต้องปิดนะคะตามนโยบายของรัฐบาลยาวกันไปเลยค่ะ

ช่างผมนะคะเรียกว่าพี่สมศักดิ์สมศักดิ์
พี่สมศักดิ์ชลาชนอาจจะต้องพักเบรกก่อน
เพราะอย่างที่ทราบกันค่ะร้านทำผลต้องปิดตามนโยบายของรัฐนะคะยาวไปจนถึงสิ้นเดือนค่ะ
ทีนี้ล่ะค่ะเหล่าดารานะคะเขาต้องช่วยเหลือตัวเองกันล่ะค่ะ

ดูไปดูมาเหมือนไม่ใช่มือสมัครเล่นค่ะ
เพราะว่านี่เลยค่ะแม่แก้วสุดารัฐ

ผู้อยู่เบื้องหลังความหล่อในช่วงนี้นะคะ

โหดูดิพี่ลี่โหจังหวะจะโคนมือไม้ของ การสะบัดข้อมือรู้เลยว่าคุณแม่ไม่
ธรรมดานะจ๊ะ นะคะซึ่งแม่แก้วเล่าให้ฟังด้วยนะคะ บอกว่าในรอบ สิบ ปีที่แม่ไม่ได้ดูแล
ทรงผมให้ลูกนะคะทำให้ถึงนึกถึงบรรยากาศตอนเด็กๆค่ะ ที่มือแม่เนี่ยวางอยู่
ถึงพื้นแม่ก็อดคำไม่ได้นะคะด้วยคำพูดว่าบีหล่อครับแม่พร้อมมาหอมแม่นะคะ
กอดรัดฟัดเหวี่ยงช่างพูดช่างเจรจา

ก็เป็นพี่ใหม่รัชดาเข้ามาแทนค่ะ
ตั้งแต่ก้าวเข้าสู่บ้านหลังใหม่ของพี่เอสุภาชัยนะคะ

เพราะมือพี่ใหม่ทำให้บีของแม่หล่อยาวเลยล่ะค่ะ

ประจำตัวของณเดชน์จริงของน้องยายาด้วยพี่ใหม่รัชดานะคะ
แล้วก็นี่แหละคุณผู้ชมความรักของคุณแม่นะคะ
แม้กระทั่งยามที่ไม่มีช่างตัดผม
ก็สามารถที่ตัดผมให้ออกมาเนี๊ยบเหลือเกินนะคะ

ทำให้หลายคนได้เห็นศักยภาพของตัวเอง
งัดไม้เด็ดของตัวเองออกมานั่นเองนะคะ